เอามาต่อกันที่วันเกิดหนุ่มตีอินเทรนด์คนนี้กันบ้างดีกว่า
เจมมานะฮะตาจี๊ดหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าความรักของแฟนคลับเนี่ยส่งให้เยอะมาก
ด้วยความว่าเจมมาเนี่ยเป็นดารานุ่มนิสัยดีการแสดงก็ดีนะฮะ
แฟนคลับก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูรวมไปถึงพี่เพื่อนในวงการบันเทิงด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ไม่น่าแปลกใจแหละหากว่าเจ้าตัวจะเป็นที่รักของทุกคนในวงการนะคะ
และเมื่อวานนี้เนี่ยสามกรกฎาคมเอ๊ะสามหรือเปล่าเมื่อวานเมื่อวัน
ก็มีเพื่อนนักแสดงนะตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการค่ะ
โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับเจ้าตัวด้วย
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดรุ่นใหญ่นะคะอาจิมยุรชัด
แม่แก้วสุดารัฐคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์ด้วย
เพื่อนนักแสดงอย่างมากกี้ราศียายาอุรัสยาบอมธนิน
แล้วก็อีกหลายคนด้วยก็อวยพรให้เจมมานะครับ
ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้า
หน้าที่การงานชื่อเสียงโด่งดังเอาให้เป็นพลุแตกเลย

ขอให้คงความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะ